ดูกันหน่อยว่า เก้า คู่ทั้งหมดที่ชกในวันนี้ขึ้นสู้กันในวันนี้นะครับ
มีสามคู่ไฮไลท์ที่นักสู้ไทยนั้นจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อแฟนชาวไทยครับ
คู่นี้เลยครับคู่แรกนะครับที่ลุ้นกันจะสู้เป็น คู่ที่สามนะครับ
นี่เป็นภาพที่เขาแพ้ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อสี่ปีก่อน โดนเรียนก็โชค
แต่ว่าครั้งนี้กลับมาดูครับคุณชนะ สี่สิบเอ็ด ปีครับร่างกายฟิตเปรี้ยมาก
หมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวาฉายาเขาไม้ไทสันก็เพราะว่าหมัดหนักมาก
ขวา ตายซ้ายสลบนะครับ ใช่ แต่น่า กลัวตรงที่จะไป เจอพวกคู่ ต่อสู้ที่ รัด เก่งกันดิ ធ្វើ ការបង្ហាត់ យូដូខ្លាំងជាងសេរី ចាំមើលមើល ស្របពេលដែល កសល
แต่วันนี้เนี่ยตาม ตามคิวเนี่ยเจอกับทาง เช็คโคซาวเขา บอกว่าเป็นเป็นพวก มวยเหมือนคล้าย ๆมวย กัมพูชานะครับ គិតថា អាច ថយ ទៅល្អមួយរបស់ច័ន្ទអូអូយស្ដាំស្ដាំ អាយឆ្វេងស្ដាំអូយ បាត់ครับครับ
ก็ต้องดูว่าการเจอกันของคนที่หยุดไปสี่ปีกับคนที่เพิ่งจะขึ้นมาเนี่ย
ความสดนะครับของเชคโคซาวจะทำอะไรทางยอดสนั่นได้หรือไม่
คือยอดสนั่นได้ทั้งเก่าทั้งแข็งแกร่งแต่ต้องระวังลูกแบบนี้แหละ
โอ้ยแต่ว่าผมเช็คมาแล้ววันนี้เช็คโคซาวเนี่ยรัดไม่เก่ง
วันนี้ได้ดูการยืนสู้ชกกันแบบมันแน่นอนครับ
วันแชมเป็นชิปกับการถ่ายทอดสดของเราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ
ก็คือครูต้องชนพัฒน์วิรัชชัยครับ
นักสู้หน้าหล่อคนนี้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้หลายชนิด
เคยสู้ในวันแชมเป็นชิปมา ห้า ครั้งนะครับ
ชนะสี่แพ้หนึ่งไฟสร้างชื่อก็คือการ
ทั้งสองไฟล์แบบพลิกความคาดหมายนะครับ
ส่วนไฟล์นี้จะเป็นการกลับมาสู้ในรอบหนึ่งปี
ปัจจุบันครับเป็นผู้บรรยายให้กับช่วงของการถ่ายทอดสดของเรานี่แหละครับ
วันแชมเป็นชิปศึกสังเวียนเดือดของทางไทยรัฐทีวี
วันนี้จะสู้ด้วยแล้วก็บรรยายด้วยติดไมค์ด้วยสู้ด้วย

เราเล่นจะสู้เป็นคู่ที่ห้านะครับ
ครูตองก็ติดตามกันได้นะครับฝีมือแบบนี้ลีลาแบบนี้นะครับ
จะเจอกับนี่ครับคาวลินอ่องแชมป์มวยค่าเชือกจากพม่า
ดีกรีแชมป์เข็มขัดทองคำสองสมัย

คนแรกของไทยวัยสามสิบแปดปีอดีตแชมป์มวยไทยลุมพินีสามรุ่น
เขาบอกว่าในช่วงนั้นที่เล่นมวยไทยเนี่ย

ก่อนหน้านี้นะครับชนะรวดหกครั้งในศึก
บอกว่าทั้งคู่ไม่เคยแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่เลย

ใครคนหนึ่งอาจจะเสียสถิตินะครับ
จะเจอกับนักสู้จากญี่ปุ่นนะครับ

คู่ต่อสู้ของเรามีฉายาว่าเจ้าโนบิตะ
เพราะว่าชอบแต่งตัวแบบเจ้าการ์ตูนญี่ปุ่น

ใช่ดูลีลาแล้วแต่ว่าโอ้โหการรัดการสู้นี่ถือว่าแพรวๆเหมือนกัน

ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับสปอร์ตเอ็นเตอร์เทนเมนต์ครั้งแรก
ครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองไทยนะครับ
ตั้งแต่ราคาสามร้อยถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ